อันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะคะที่โรงภาพยนตร์กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่ปิดไปตามมาตรการป้องกันโควิดนานถึงเจ็ดเดือน
วันนี้ไทยรัฐทันข่าวค่ะก็มีบรรยากาศของการเปิดงานเปิดโรงภาพยนตร์วันแรก
เมื่อวานนี้มาให้ได้ติดตามกันด้วยไปติดตามจากรายงานเลยค่ะ
สุดสัปดาห์นี้นะคะถือว่าเป็นสัปดาห์แรกที่กิจการต่างรวมไปถึงโรงภาพยนตร์กลับมาเปิดให้บริการตามปกติ
ตามมาตรการป้องกันโควิดแบบเข้มข้นค่ะ
อย่างวันนี้นะคะที่แจ๊กกะลีนมาอยู่ที่สยามภารกรนะคะ
ก็มีประชาชนค่ะคุณผู้ชมเดินทางมาชมภาพยนตร์กันแบบ
ต้องเรียกว่าคึกคักกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ
หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่ารอคอยการกลับมานั่งชมภาพยนตร์ในโรงแบบนานแบบครึ่งปีเลยล่ะค่ะ
เพราะต่อให้ดูหนังหรือว่าซีรีส์เรื่องโปรดอยู่ที่บ้าน
ก็ไม่เท่ากับการมาซึมซับบรรยากาศการดูหนังที่โรงภาพยนตร์จอใหญ่แบบนี้ล่ะค่ะ

ก็ชอบดูชอบแบบเสียงมันมืดอะไรอย่างนี้บรรยากาศลองมาดูเอาบรรยากาศ

มัน มันหลีกเลี่ยงไม่ได้อะ ก็ดูแลตัวเองกันไป
วันนี้ดู Black Widow ค่ะ
ทางด้านมาตรการการป้องกันโควิดทางผู้ประกอบการนะคะ
ก็จัดการตามมาตรฐานสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
พนักงานทุกคนต้องได้รับการฉีดวัคซีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
มีการตรวจคัดกองก่อนให้บริการทั้งลูกค้าและพนักงาน
แต่ก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดการเข้าชมในโรงภาพยนตร์กันแบบตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ
เรื่องการเว้นระยะห่างก็สำคัญค่ะ
ภายในโรงภาพยนตร์จะจัดที่นั่งเว้นระยะห่างสองที่นั่งเว้นสองที่นั่ง

ท่านก็สามารถนั่งติดกันได้ค่ะ
ซึ่งหลังจากชมภาพยนตร์เสร็จแล้วนะคุณผู้ชม

แต่ละรอบก็จะมีการฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อทุกครั้ง
ที่สำคัญนะคะก็มีการลดการสัมผัส
โดยการให้บริการซื้อแล้วก็รับชำระค่าบัตร
ชมภาพยนตร์แบบไร้เงินสดตามคอนเซ็ปต์

แม้กิจการโรงภาพยนตร์จะกลับมาเปิดให้บริการ

แต่เราก็ต้องตั้งกาดสูงเอาไว้คุณผู้ชม
นี่หน้ากากสองชั้นใส่มาเลยนะคะ

วัดอุณหภูมินะคะแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล

นี่ค่ะคุณผู้ชมเท่านั้นค่ะเราก็จะได้ชมภาพยนตร์นะคะ

ก็ขอให้ทุกคนได้ระมัดระวังตัวด้วยนะคะ
แล้วก็จะได้กลับมาใช้ชีวิตดูภาพยนตร์ในโรงแบบนี้ตามปกติค่ะ

ถ้าหากคุณผู้ชมคิดว่าป้องกันตัวเองได้
แล้วก็มันมีการเว้นระยะห่างมีมาตรการต่างแล้ว
อยากจะลองไปชมดูก็ลองไปได้
หลายคนคิดถึงโรงหนังไง นะคะก็เอาบรรยากาศมาให้ได้ชมกัน ใช่